ดูหน่อยสายบุญค่ะใครที่ไปเขาดาวด้วยการสวดมนต์ข้ามปี
ไปดูในสถานที่ต่างค่ะหลากหลายจังหวัดเลย
เริ่มกันที่วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามค่ะ
ราชวรมหาวิหารหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อวัดโพ
ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะก็จะมีประชาชนค่ะ
ที่ใส่ชุดขาวมาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีกัน

ปีนี้เนี่ยมีการจัดงานภายใต้ชื่อสวดมนต์ข้ามปี

ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ

เป็นถุงผ้าบรรจุปฏิทินแขวน

และหนังสือสวดมนต์ให้กับผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนด้วย

มีเวทีการแสดงมหรสบต่างนะคะ

จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล

และถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา

ขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วด้วยค่ะ

อย่างวัดในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ก็จัดกิจกรรมค่ะสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะบรรยากาศคึกคักมาก
ที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยคือบริเวณพระมหาธาตุแก่นนครค่ะ
อยู่ในวัดหนองแวงพระอารามหลวง

เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่นค่ะ
ก็มีพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวเนี่ยพร้อมใจกัน
ใส่ชุดสีขาว ร่วมสวดมนต์ข้ามปีแบบนี้ ครับ
แล้วก็การจัดพิธีนี้เนี่ยนะคะ
จะช่วยสร้างค่านิยมให้กับคนรุ่นใหม่
ที่สำคัญลดปัญหาเรื่องของการดื่มเหล้า
ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วย
เพราะว่าทุกคนก็มุ่งหน้าสู่การสวดมนต์

ไปดูกันที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลายพื้นที่เขาจัดกิจกรรมนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันคึกคักละค่ะ
ก็ช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะอย่างบริเวณลานอนุสวรีเท้าสุรนารีนะคะ
ที่อำเภอเมืองก็จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปี
ก็มีเหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่าง

โอ้โหเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า สามพัน คนได้นะ
พิธีครั้งนี้จะมีการอัญเชิญพระบรมศาลีริกฐาตุ
จากวัดพระนารายมหาราชวรวิหาร
มาประดิษฐานไว้ในมนตบค่ะกลางประรำพิธี
พร้อมทั้งอัญเชิญพระแก้วมรกฏจำลองตามสีประจำวัน
หล่อหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทวดและท้าเวสสุวรรณ

เพื่อให้ชาวบ้านไหว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล

ที่นี่ก็ไม่ต่างกันที่บริเวณพระเจดีชัยมงคล
อยู่ในวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะพระนครศรีอยุธยา
ค่ำเมื่อวานนี้ทางด้านของท่านเจ้าอาวาส
พระครูสิริชัยมงคลนำคณะสงฆ์พร้อมด้วยประชาชน
สวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรมเทศนา
และสวดมนต์ข้ามปีก้าวสู่วันปีใหม่
โดยผู้ที่เข้าร่วมพิธีก็แต่งกายด้วยชุดสีขาวอย่างที่เห็นนะคะ
ส่วนใหญ่มากันเป็นครอบครัวเลยค่ะ
พระเจดีชัยมงคลแห่งนี้เป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวร
หลังทำศึกสงครามยุทธหัตถีกับพม่า
และยังเป็นเจดีสูงที่สุดในอายุทยาด้วย
ซึ่งในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา
ทางวัดเนี่ยมีการงดจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีไปนะคะ
จนกระทั่งพอสถานการณ์คลี่คลายลงก็กลับมาจัดงานอีกครั้ง
แล้วก็มีคนที่เข้าไปร่วมสวดมนต์ข้ามปี

สาธุนะคะสำหรับทุกท่านเลย

ต่อเนื่องกันเลยครับไหนไปต่างจังหวัดกันแล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเขาดาวน์ส่งท้ายปีเก่า

อยู่จังหวัดเชียงใหม่จ้า
คิดดูนะถ้าเกิดว่าเราสามคนแต่งชุดนี้ไป

อยู่ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ขวงประตูท่าแพร

คนต่างชาติก็ไปคนไทยก็ไปคึกคักเลยนะ

เขาดาวน์กันหน่อยสิว่าเขาเป็นยังไงบ้าง

เออต้องปล่อยโคมสวยงามแบบนี้คนต่างชาติไปคนไทยก็ไป
นับถอยหลังจุดผู้ไปหกร้อยห้าสิบนัดนะฮะทุกคนก็เนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพสวยงามตะการตานะฮะ
พลุทั้งโคมแบบนี้นะฮะก็กลับมาจัดยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ไปต่อที่อีสานกันหน่อยฮะลงมาที่ขอนแก่นคึกคักไม่แพ้กันครับ
นักท่องเที่ยวต่างเขาแต่งกายเป็นผ้าพื้นเมืองนะครับ
ร่วมฉลองเขาดาวขอนแก่นเขาดาวสองพันยี่สิบสามที่เฮือนโบราณนะครับ
ด้านหน้าสารกลางจังหวัดขอนแก่นนะปีนี้ก็มาในธีมวิถีชีวิตอีสาน
นี่นะฮะภายในงานก็มีกิจกรรมมากมายของดีเมืองขอนแก่น
การแสดงพื้นบ้านการแสดงหมอลำซิ่งจากราชนีหมอลำแม่ราตรีศรีวิไล
การฉนังกลางแปลงให้ชมกันรวมไปถึงจัดกิจกรรมตักบาทในวันขึ้นปีใหม่ในวันนี้ด้วย
ช่วงเช้านี้แหละนะฮะก็เพื่อความเป็นสิริมงคลในการต้อนรับปีใหม่นั่นเอง
ค่ะโอ้โหเดี๋ยวพาไปต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมจากขอนแก่นนะพาไปดูที่สุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะจัดขึ้นที่สวนเฉลิมพัฒราชินีหอคอยบรรหารแจ่มใส
แล้วก็มีนายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย

ไฮไลท์สำคัญ ค่ะ พลุ ดอกไม้ ไฟเ ป็นไพ โรเทคนิค ระดับ โลก เหนือ หอคอ ตามครับ หลังจาก เขาดาวน์นะครับไปจนถึงหนึ่งแล้วนะครับ ฮิปฮ อปคน อาวุธนะครับก็จะว
แล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าที่นี่เป็นหนึ่งเดียวในไทยเลยค่ะ

เนี่ยคุณผู้ชมอลังการมากนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปถ่ายภาพเอาไว้
แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขามีการออกร้านขายอาหารที่คัดมาพิเศษเลยค่ะ
กว่า ยี่สิบแปด ร้าน แล้วก็มีการแสดงของศิลปินอย่างนี้ หญิงลีศรีจุมพล

นี่แหละแล้วก็หนุ่มกันนพัฒน์นะคะ
ที่มาสร้างความสุขความบันเทิงช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ฉากหลังเป็นหอคอยแล้วมีภูเออมันสวยดี

ไปลงใต้กันหน่อยก็แล้วกันนะคะ

ลานอัฐกวีสุนทรที่หัดใหญ่ค่ะ
เขาบอกปีนี้คึกคักสุดนักท่องเที่ยวเยอะทั้งคนไทย
มีทั้งคนต่างชาติชาวมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซีย
มารวมกันในงานเป็นหมื่นนะคุณ
ร่วมเฉลิมฉลองนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่นะคะ
แล้วก็มีการแสดงพลุสุดตระการตากลางเมืองหาดใหญ่ค่ะ
ส่งความสุขนะคะให้กับคนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานด้วย
บรรยากาศก็ชื่นมื้นกันทั่วไทยเนาะ